ตอนนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์คึกคักคึกคัก ค่ะ

บิ๊กตู่กลับบ้านเกิดนครราชศรีมา
ในระหว่างจะขึ้นเวทีนะครับ
เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เย้ เย้
อาจารย์ไตลงสุวรรณคีรีนะครับ
โอ้โหฝีปากท่านในการปลาใสนี่สุดยอดอยู่แล้ว
แล้วยิ่งได้มาเป็นขุนพลของพักในการประกาศนะฮะ
การขึ้นเวทีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

แต่ผมมาช่วยบิ๊กตู่เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี

ไม่มีใครดีเหนือกว่าบิ๊กตู่หรอก
ถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่รอเก้าทรงประสงค์นั้น
ให้เลือกพรรคไทยรักไทยของเอ้ยไม่ใช่
รวมไทยสร้างชาติไอ้ไทยรักไทยมันไปนานแล้ว
แล้วก็ยังต่อมาจนปัจจุบันเนี่ย
ไม่เจริญแล้วคนโกงชาติไม่มีวันเจริญเชื่อเหอะ
ถ้าจะเลือกพลเอกประยุทธ์ต้องเลือกพักไทยรัก
ข้างหลัง เลิกลักเลิกลักกันหมดเลย
ไงดีอะ แต่ข้างล่างเฮ ข้างบนก็เลิกลักเว้ย
ข้างล่างก็เลิก คือจังหวะมัน โอ้โหอย่างนี้ป่ะที่เขาเรียกว่า
จังหวะอะไรนะจังหวะแบบ ซิตคอม เออ ซิตคอมเหรอ โบ๊ะบ๊ะ
เมื่อกี้ถ้าฟังเต็มนะถ้าไม่เซ็นเซอร์นะ เออ
ยังไงล่ะอาจารย์ อาจารย์ในลงยังไงไอ้
ไทยรักไทยมันอยู่ในใจอาจารย์ไตรลงหรือยังไง
นะฮะโอ้โหท่านก็มาแก้คุณผู้ชมฮะ
ดูจากดูจากจังหวะแล้วไม่มุกว่ะ แต่ยังดีนะท่านรู้ตัวนะ
ดู ดิคนแน่น น่ะโอ้ โห ทำแล้วทำอยู่ ทำต่อ น่ะ นี่ หวานงบ ไร้ผล งาน สิบปาก เป้า โอ้โห
เฮ้โอ้โหคุณผู้ชมฮะแม่ ก็เป็นบรรยากาศนะครับการไปปราศัยที่สนาม

ราชสีมาฮะ ก็มีเสียงเฮตอบรับแล้วก็มีเสียงอึกอักอึกอักไปอยู่ช่วงหนึ่งก็เหมือนกัน พี่เบิร์ตแล้วถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ด้วยอะ ถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ตรงนั้นด้วยอะ อะไรนะ ดูไม่จืด
ดูไม่จืดล่ะนะครับเอาล่ะผมว่าเดี๋ยวก็มีการทำการบ้านท่องชื่อพรรคกัน
ในการขึ้นเวทีครั้งต่อไป ไป ดูอีก เวทีหนึ่งนะครับ สุพรรณบุรี สามชาติ ไทยลาวจีนที่อีสาน
เจ้าของพื้นที่เนี่ยเขายืนอยู่นะครับคุณวราวุศิลปะอาชาครับตอนนี้ก็
แม่จะมีคนมาเจาะไข่แดงแล้วจะเอาตัวว่าที่สสไปก็รีบลงพื้นที่ปลาใสสิครับ
ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดเวทีปราศัยที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามด่านช้างสุพรรณบุรีครับ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคุณผู้ชม เมื่อโดรนถ่ายภาพบรรยากาศการปราศัยตกใส่ศีรษะใครไม่ตก
คุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชาครับ เป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้โหเลือดฮะได้เลือดครับบาดเจ็บที่แก้มแล้วขมับแล้วก็หน้าผากห้าแผลด้วยกันตกใจสิครับโดยเฉพาะนะฮะพี่หนูนาครับ นาง
กาญจนาศิลปะอาชาครับแล้วก็นางสุวรรณาศิลปอาชาภรรยาของนายวราวุธที่นั่งอยู่ใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ไม่รู้งานนี้พอ
พอ ปลาใสเสร็จไม่รู้ว่ามีการปรับทัศนคติกันยังไงหรือเปล่า
มูลนิธิกู้ภัยที่จอดรถประจำอยู่
หลังจากประถมพยาบาลแล้วนะครับคุณหญิงจำใสท่านอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
นั่งให้กำลังใจลูกด้วยแหละนั่งขอคะแนนชาวสุพรรณบุรีด้วยแหละ
ค่ะ โอ้ยยังไม่ไปหาหมอยังไม่ได้ไปอะไรใช่ไหม นั่งฟังปลาสายต่อจนจบนะ
คนใกล้ชิดบอกยังไงไม่เป็นไรนักข่าวเสียเลือดแล้วทีนี้จะมีแต่ความโชคดีครับ
นี่เขาเชื่อกันแบบนั้นฮะเริ่มคึกคักครับเริ่มคึกคัก
ใช่การเมืองต้องติดตามกันตลอด